โดยเฉพาะนี่เลยมันเป็นประเพณีสำคัญ
ที่จัดขึ้นเป็นประจำในช่วงเดือนสิบของทางภาคใต้
นั่นก็คือประเพณีชิงเปรตหรือที่เราเรียกกันว่าวันศาสตร์เดือนสิบ
เขาเป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ
และที่จังหวัดยาลาหลังจากเสร็จสิ้นพิธี
โอ้โหบอกเลยบรรยากาศคึกคักมากค่ะ
โอ้ มา มา

โยนทิ้งเขาไปแย่งอาหารกัน

นี่ค่ะที่วัดสวนใหม่อำเภอเมืองจังหวัดยาลา
ของกินของใช้หลัง
เขาทำพิธีชิงเปรตกันเสร็จสิ้นนะคะตามความเชื่อของคนภาคใต้เขาบอกว่าใครที่ได้กินของที่เหลือจากการไหว้ไปแล้วเนี่ยนะ
เขาทำการไหว้บรรพบุรุษนะเขาบอกว่าถ้าเอาไปเนี่ยจะได้เป็นมงคลกับ
ประเพณีชิงเปรตแบบนี้นะคะเขาจะจัดทำบุญสองครั้ง
ก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบหรือที่เรียกกันว่าบุญแรก
หรือวันรับตายายอะค่ะแล้วก็วันแรมสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะ
ที่เรียกว่าบุญหลังหรือวันส่งตายายค่ะ
เขาก็จะมีความเชื่อว่าญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว
โดยเฉพาะผู้ที่ต้องตกนรกไปหรือที่เราจะเรียกกันว่าไปเป็นเปรตอะไรอย่างนี้นะคะ
ก็จะได้รับอนุญาตให้มาพบกับญาติญาติในเมืองมนุษย์
ดังนั้นนะคะทั้งสองวันนี้ลูกหลานก็จะต้องมีการนำเครื่องอุปโภคบริโภค
เอาไปถวายเอาไปถวายพระเอาไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วก็ของที่เหลือจากการเส้นไหว้บรรพบุรุษนะ
ถ้าหากใครได้เอาไปกินก็จะได้กุศลแรงเช่นเดียวกันด้วย
นี่ใช่เป็นสิ่งที่ถือปฏิบัติกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบรุษและจนถึงปัจจุบันนะคะ
ก็เลยเป็นงานที่แบบโหหลายคนมาเอาอาหารกลับไปกินกันไปของใช้ไปกินกันเยอะแยะมากมาย
เด็กสมัยเด็กผมน่ะไม่เคยพลาดงานนี้เลยนะ
งั้นก็เด็กเขาก็เลยเรียกผมว่า